ในงานกระแหนะลายช่างจะต้องพิถีพิถันในการแกะสลัก เมื่อขูดเส้นรอบนอกตัวลายเสร็จแล้ว สิ่งสำคัญที่จะเกิดความสวยงามคือ การไล่พื้นลวดลาย ซึ่งเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดความหนาของลายที่จะกระแหนะ
เมื่อช่างได้ปาดขอบลวดลายเสร็จแล้วจะต้องปาดไล่พื้นลวดลายให้เกิดระดับความลึกที่สวยงามตามต้องการ
ซึ่งช่างต้องใช้วิธีการปาดจากระดับราบลงไปในชั้นหินทีละน้อย เพื่อไม่ให้เครื่องมือกินเนื้อหินสบู่จนเสียลวดลาย